ที่สุพรรณบุรีก็ขายให้เด็กนักเรียนนี่แหละ
ก็เป็นคนทำมาหากินนะคะหาเช้ากินค่ำอยู่วันหนึ่ง

คนที่เขาพบเห็นแล้วรู้จักจำหน้าแกได้ก็ถามว่า

ซื้อของยายแล้วพับแบงค์ห้าร้อยส่งให้
ยายแกก็ทอนไปปรากฏพอคลี่แบงค์ออกมาดู

กาโม่ เนี่ย เก้า เอ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า แล้วพับมาแบบนี้
คนแก่มันก็ค่อนข้างเหมือนนะคะ
พูดตรงนะมันค่อนข้างคล้ายเอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นแบงค์ห้าร้อยกาโมสีออกชมพูอมแดงหน่อยนะคะ
มิจฉาชีพเป็นผู้หญิงนะ
พับแล้วก็ยื่นส่งให้ยายพิษ
จังหวะที่ยายแกกำลังยุ่งแล้วก็ไม่ทันระวัง
แล้วเร่งยายพิษให้ทอนเงินด้วย
ยายแกก็ทอนเงินไปอะค่ะตามภาษา

คนที่เจอเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่ยายพิษนะ
เป็นคนที่ไปเจอยายพิษเดินร้องไห้มานั่นแหละ
เขาบอกว่าบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้เขาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว

เห็นยายพิษเดินร้องไห้มาเลยค่ะ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกพายายไปแจ้งความที
หน้าตาก็ดีแต่จิตใจเนี่ยดำเหลือเกิน
มาซื้อลูกชิ้นยายมาซื้อข้าวกล่องยายสองกล่อง
แบงค์ห้าร้อยยื่นส่งให้ยายแบบนี้แล้วก็ให้ยายรีบทอนเงินให้
ยายก็ทอนเงินไปเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็รีบขี่รถหนีออกไปเลย
ยายพิษแกว่าไงรู้ไหมคุณ ลำพังขายของไปวันๆน่ะก็จะไม่พอใช้อยู่แล้วนะ ว่าไงคะ
นั่นขายของให้เด็กนักเรียนอะไม่ได้คิดกำไรอะไรมากมายอยู่แล้วอะ
เงินมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกข่าวผัดเอ่ยข่าวไข่เจียวเอ่ย
ยายพริกแกขายกล่องละสิบบาทขนมลูกชิ้นก็ห้าบาทสิบบาท
แล้วคุณคิดดูจ่ายแบงค์ห้าร้อยมาเข้ากล่องสองกล่องแล้วก็ลูกชิ้นอีกนิดหน่อย
อันนี้ฉันให้เต็มที่ไม่ถึงร้อยแน่นอนแปลว่ายายพิษแกทอนไปกี่บาท
ก็สี่ร้อยนะกว่าบาท เออเนี่ยทำกับยายแกแบบนี้ค่ะ
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ก็เลยคุยกับเพื่อนแล้วก็ช่วยออกเงินให้ยายพิษไปจำนวนนึงนะคะ
ก็เห็นใจแกแหละคนทำมาหาเช้ากินค่ำเนาะ
ส่วนชาวเน็ตพอเห็นเรื่องนี้ปุ๊บอุ้ยประนามการกระทำมิจฉาชีพหญิงคนนี้กันเต็มที่กระหน่ำใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าผ่านไปแถวหน้าโรงเรียนสุพรรณภูมิที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เจอร้านยายพิษจะไปแวะอุดหนุนเข้ากล่องแวะอุดหนุนลูกชิ้นยายพิษนะคะ
อยากให้ตามจับผู้หญิงคนนั้นให้ได้ด้วย ใจร้ายจังเลย ค่ะกาฝากจริงเอากาโม่มาให้ยายนะค่ะ